ชาวเน็ตขอนแก่นเขาเตือนภัยสาวขอนแก่น
เรื่องของโจรโรคจิตขโมยกางเกงในอารวาสกันที่หอพักกันอีกแล้วนะครับ
ก็พากันแชร์คลิปจากกล้องวงจรปิด
ที่สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์คนร้าย
ก่อเหตุขโมยชุดชั้นในสุภาพสตรีได้
ในคลิปปรากฏเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่ประตูหอพัก
ก่อนจะเดินเข้าไปภายในบริเวณหอพัก

เจ้าผ่านกล้องวงจรปิดมาหลายต่อหลายตัวในหอพัก

ใช่หอพักเขาติดกล้องไว้เยอะเลย
จนกระทั่งมาถึงจุดนี้จุดที่ท่านหยิบทั้งชุดชั้นในหยิบทั้งกางเกงใน
ของสุภาพสตรีสีสดใสแบบนี้โอ้โหสีสดเลยนะ
ยัดใส่ในกางเกงของตัวเองนะฮะยัดใส่ในเป้ากางเกงของตัวเองเป็นการอำพรางเลยฮะ
แล้วก็ออกจากหอพัก

จากการสอบถามหญิงสาวผู้เสียหายนะฮะ
ก็เล่าให้ฟังว่าอาศัยอยู่กับแฟนในห้องหมายเลข๒
นี่นะครับที่หอพักแห่งนี้
ขณะเกิดเหตุเป็นช่วงเวลาที่ออกไปทำงาน

เอ๊ะเธอถามแฟนฉันตากกางเกงในไว้นี่นะ
ซักเสร็จแล้วนะฉันจำได้แล้วฉันก็ตากแล้วด้วย
ได้ฉันตักไว้ตรงนี้แหละนะฮะ
มันหายไปไหนอ้อถูกขโมยแน่เลยนะฮะ
เลยไปแจ้งให้เจ้าของพักทราบ

เห็นพฤติกรรมคนร้ายชัดเจนนะครับ

ผู้ดูแลหอพักบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
ได้นำภาพกล้องวงจรปิดไปโพสต์ประกาศเตือน

จากหลายคนเริ่มกังวลถึงความปลอดภัย
เพราะไม่รู้ว่าครั้งต่อไปจะแค่ขโมย
หรือว่าจะเข้ามาทำอะไรสาวในหอพักกันอีกนะครับ
ไปฟังเสียงผู้ดูแลหอพักฮะ
พฤติกรรมขับมอไซค์มาครับมาเหมือนวันผ่านครับ
ผ่านพอมองแล้วไม่มีคน
จอดรถหน้าหอแล้วก็มองดู บ้านข้างครับ
คือบ้านตรงข้ามแกไม่อยู่พอดีครับ
แล้วก็มองซ้ายมองขวาแล้วก็เข้ามา
เข้ามาก็เปิดประตูประตูปิดสนิทนะครับ

เปิดเข้ามานิดนึงนิดนึงพอตัวแทรกผ่าน
พอตัวแทรกผ่านได้ก็มาเฉง้อมอง ห้องสามห้องสี่ห้องห้า

เก็บหมดแล้วก่อนจะไปก็แวะห้องพี่เบอร์หนึ่งอีก

เมื่อวานที่คุณสุภาษาราเล่าให้คุณผู้ชมฟังไป

รั้วที่ไปควักอะไรแล้วก็มาสำเร็จความไคร้

ปรากฏว่าคดีนี้นะครับพันธ์ตำรวจโทสรกิจราชภักดี
รองภูมิกับการป้องกันและปราบปรามสถานี
ตำรวจภูทรบ้านฝางพร้อมชุดสืบสวน

นี่คือชายที่ก่อเหตุนะครับ

ช่วยตัวเองอยู่ริมรั้วแบบนี้ต่อหน้าสาว

ตำรวจก็ลงพื้นที่นะครับ
ไปที่ริมกำแพงบ้านบ้านป่าหวายนั่งนะครับ

ตรงนี้แหละฮะก็เป็นความคืบหน้าพบว่า
ชายคนนี้น่าจะอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปี

ก็จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ